คุณผู้ชมคะตามหาอยู่หลายวันครบสิบวันพอดีเจอแล้วค่ะ
หลวงปู่ถาวรวัยหกสิบสองปีที่หายออกไปจากวัดนะคะที่อุบลราชธานี
แต่เป็นเรื่องเศร้าเพราะว่าไปเจอร่างไร้วิญญาณของหลวงปู่ถาวร
ลอยอยู่ในแม่น้ำโขงนะคะแล้วก็จุดที่พบร่างของหลวงปู่เนี่ยคือมีชาวบ้านไปหาปลาช่วงบ่าย
ครับแล้วก็เห็นอะไรลอยมาแต่ไกลสุดท้ายแล้วเป็นศพตรวจสอบก็น่าจะเป็นศพของหลวงปู่ถาวรเนี่ยค่ะ
ลอยไปไกลเกือบจะไปสปปลาวแล้วนะคะ คือจุดที่เจอร่างเนี่ยคือเป็นหมู่บ้านสุดท้ายของไทยอะค่ะ โอ้โห
อ่าเลยไปจากนั้นคือไปลาวแล้วเป็นจุดที่เป็นวังน้ำวนด้วยนะคะ
ที่เขาเรียกว่าเวิร์นบึกใช่ไหม ใช่ค่ะที่เบลอภาพไกลๆนั่นแหละค่ะ นี่นะคะ นี่ฮะ
นั่นคือร่างของหลวงปู่ถาวรถาวโรอายุหกสิบสองพระลูกวัด
วัดป่าห้วยหมักใต้ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ครับ
นายเจริญพรานแม่นชาวบ้านเขาบอกว่าเขาออกหาปลาช่วงบ่ายสอง เห็นร่างลอยมากับขอนไม้
รู้เลยว่าหลวงปู่ถาวรแน่นอนเพราะว่าบนร่างมีสบงอยู่ค่ะ
จุดที่พบเนี่ยค่ะเป็นบริเวณวังน้ำวนเขาเรียกกันว่าเวิร์นบึกนะคะ
ตรงสาราแปดเหลี่ยมนี่คือหมู่บ้านสุดท้ายของไทยแล้วนะคะ
ศพก็คือลอยอืดคว่ำหน้าอยู่ถ้าเลยไปจากตรงนั้นเนี่ยจะไปทางฝั่งสปปลาวแล้วอะค่ะ ครับ
กกใหม่แล้วก็เฝ้าแลนเพื่อไปเบิ่งแต่แม่นโอ้แม่นปูบ่เนี่ยผมบ่กล้าจับ
บอกพี่น้องให้เขามาผูกไว้ให้
หอยเพิ่นมีงาใหม่นำเนี่ยครับ คุณผู้ชมคะก่อนที่จะพบร่างของ
หลวงปู่ถาวรเนี่ยนะคะมีหมอธรรมที่จังหวัดสกลนครบอกว่า
ให้ทีมข่าวพาแม่ของหลวงปู่ถาวรไปทำพิธีขอขมาพญานาค
ก็นำขันห้าขันแปดจุดทูปสามสิบหกดอก
ทำพิธีไปเมื่อสามวันก่อนนะคะคือหมอธรรมบอกว่าพอทำพิธีเสร็จ
จะเจอศพภายในสามวัน แล้วทำพิธีไปสามวันก่อนเจอศพวันนี้
หมายความว่าเวลาเป๊ะเลยอะค่ะ ใช่ค่ะ นี่พอดีเป๊ะเลยนะ
นี่นะคะแล้วนี่แม่ก็ต้องไปทำพิธีก็คือมีทูบหนึ่งดอกนะคะ
ไปขอปู่ผู้ชงนาคาราชเนี่ยแล้วก็แบบกลับมาเจอศพเลย
วันนั้นคุณปิยชาติก็ไปด้วย นี่นะคะ ทีมข่าวของเราก็พาแม่ของหลวงปู่ถาวร
ทำพิธีจุดทูบหนึ่งดอกจุดที่เจอจีวรตามหมอธรรมแนะนำนะคะ
ทำพิธีเสร็จคือฝนตกหนักเลยอะ ทีมข่าวของเรากับชาวบ้านก็ยังช่วยกันตามหาต่อ ครับ
อย่างที่บอกค่ะคือเหมือนที่หมอทำบอกทำพิธีเสร็จจะเจอนะ

บายใจ บ่เมื่อยไม่ว่าเป็นอีหยัง ขอให้จงคิด บอกว่าแม่ ขอให้เห็นภาพ แสงสว่าง

แล้วหลังจากวันนั้นเนี่ยฝนตกหนักจนเจ้าหน้าที่ค้นหาไม่ได้นะช่วงโนอึนเข้าใช่ไหม
แล้วถ้าท่านจำได้เนี่ยตรงจุดเวิร์นบึก
จุดสิ้นสุดเขตของแม่น้ำโขงของไทยแล้วเข้าสปลาวเนี่ย
เคยไปตามหาแล้วทีมข่าวของเราก็ตามไปตอนนั้นไม่เจอ

ความคืบหน้าล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่นำร่างของหลวงปู่ถาวรขึ้นฝั่งมา
แล้วก็ประสานทางฝั่งลาวอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็จะนำร่างของหลวงปู่ถาวรไปชนะสูตร
แล้วก็จะต้องนำศพเก็บไว้ชาวบ้านเรียกว่าดอยศพ
ก็โบกปูนเอาไว้ในป่าช้าค่ะเพราะเป็นการตายผิดธรรมชาติ
จะนำศพมาเผาก็คืออีกสามปีเลยนะคะ
ก็เป็นความเชื่อตามพื้นที่ท้องถิ่น ใช่
แต่ว่าการชนะสูตรพลิกศพก็เป็นไปตามขั้นตอนนะฮะทางนิติวิทยาศาสตร์
ใช่ถ้าตายผิดธรรมชาติก็ต้องมีการชนะสูตรค่ะ แล้วก็
แม้ว่าญาติจะจำได้แต่ก็ต้องเอาให้ชัดนะครับ